มาถึงเรื่องเจ้าของโรงงานแปรรูปน้ำมะพร้าว
ซึ่งออกไปซื้อของซื้อกับข้าวกับที่บ้าน

เฮ้ยทำไมดูมีพิรุษ
มีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์สวนพลวดออกมาเลยฮะ ค่ะ

เจ้าของโรงงานกลับมาเห็นพอดีครับ

โอ้โหเนี่ยแล้วขี่สวนไปเลย

พวกอุปกรณ์ก่อสร้างอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เออ ค่ะ
เป็นโรงงานแปรรูปมะพร้าวน้ำหอมครับ

พอมาเจอเนี่ยก็ต้องขับไล่ตามเลยนะ

สมรรถนะของรถผู้เสียหายเนี่ย

มันต่างกันมันเทียบกันไม่ได้
รถยนต์ผู้เสียหายแรงกว่าครับก็เลยขับไล่ตามได้ไม่ยากครับ
คนร้ายก็กระโจนลงน้ำไปเลยครับ ส่วนคนร้ายอีกคนวิ่งไปอีกทางหนึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงเย็นๆหน่อย เจ้าของโรงงานอย่างพี่ปรีดาเล่าให้ฟังว่า เขาเนี่ยเพิ่งจะไปซื้อกับข้าวกับที่บ้าน

ผมดูแล้วไม่น่าใช่คนในโรงงานนี่

ผมก็เลยขับตรงเข้าไปแล้วคนร้ายเนี่ย
ไหวตัวบิดมอเตอร์ไซค์หนีไปครับ
แต่พอคนร้ายหนีไปนะ

ก็เจอพวกของกลางที่เอามาจากโรงงานพี่เขานั่นแหละ
มีทั้งสายไฟขนาดต่างครับ

ส่วนตัวแล้วพี่ปรีดาเขาเชื่อว่าที่คนร้าย
เล็งมาที่โรงงานของเขาก็เพราะว่าเพิ่งจะเปิดใหม่

น่าจะต้องการลักไปขายครับ